วันเต็มเปี่ยม ไหมคะสำหรับกำลังใจ? ห้าวัน
เต็มเปี่ยมฮะไปเติมเต็มกำลังใจกันมา
หอบของมาหอบกำลังใจกลับมาด้วยนะฮะ
กำลังใจก็เอามาด้วยพกมาเต็มเปี่ยมด้วย
ของข้าวสารอาหารแห้งของตามพื้นถิ่นต่างนะคะ
หอบมาเต็มกระบุงหอบมาเต็มเหมือนกันนะคะ

มาแล้วจ้ารถทัวร์จากนครราชศรีมา
จอดเทียบชันชาลาอย่างปลอดภัย
หลังเดินทางมากว่า สี่ ชั่วโมงครึ่ง
ถึงปุ๊บผู้โดยสารก็ทยอยเดินลงมารับสัมภาระด้านล่าง

หน้าตาก็อาจจะสลึมสลือแบบนี้ค่ะ
แต่เอ๊ะเอ๊ะหลายคนหอบความคิดถึงจากบ้านมาด้วย
อย่างพี่ผู้หญิงคนนี้เปิดกระเป๋าให้ดู
โอ้โหขนมาทั้งหอมแดงกระเทียมมะม่วง

ถือเป็นเสบียงที่จะมาช่วยประหยัดค่าอาหาร
ตอนใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงไปได้สักพักเลยล่ะค่ะ
พร้อมบอกว่ายังไม่หายคิดถึงแม่กับลูก

เพราะปีหนึ่งจะได้กลับบ้านเพียงแค่สองครั้ง
ก็เจอลูกชายแล้วก็คุณแม่ค่ะ
แสดงว่าลูกกับแม่ไม่ได้เราไม่ได้อยู่กับลูกกับแม่ ไม่ได้อยู่

อยากกลับไปนานไปเจอบรรยากาศแบบสบายบ้านนอกอะ
ก็มีความสุขมากคือว่าลูกก็ได้เรียนจบพอดีปีนี้นะคะ
ส่วนพี่คนนี้มาจากจังหวัดสะแก้ว
หอบข้าวมาหนึ่งกระสอบใหญ่ที่ปลูกเองที่บ้าน

เพราะสินค้าในกรุงเทพราคาแพง

แบ่งเบาภาระเรื่องค่าใช้จ่ายไปได้มากเลยล่ะค่ะ
นอกจากสิ่งของที่นำกลับมาแล้วนะคะ
หลายคนได้พกพลังใจชั้นดีกลับมาด้วย

เหมือนได้กลับไปชาร์จแบตเติมพลังค่ะ
แต่พลังใจชั้นดีที่ว่านี้คืออะไร
เดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ภาพถ่ายน้องออมสินวัยหกเดือนเศษ
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพี่วริสลารูปนี้
เพิ่งถ่ายหลังจากกลับไปเจอลูกที่จังหวัดนครสวรรค์
คือแรงใจที่ทำให้พี่เขากลับมาสู้ชีวิตกันต่อในเมืองกรุง
เหนื่อยเมื่อไหร่หยิบรูปนี้ขึ้นมาดู
ก็มีพลังสู้ต่อแล้ว
มองซ้ายแหลกขวาในมือเกือบทุกคนนอกจากกระเป๋าเดินทางแล้ว
ก็จะมีของเล็กน้อยจากบ้านติดไม้ติดมือมาแทบทุกคน
เพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะช่วยคลายความคิดถึงบ้านได้บ้าง
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน